ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะฮะมีแม่คนหนึ่งขับรถไปทำธุระ

ดับเครื่องลงจากรถไปแต่ลูกนั่งอยู่นะครับ

นี่ฮะรู้ก็ตกใจร้องไห้ร้องห่ม
แม่ก็พยายามจะเล่นให้แบบลูกมีผ่อนคลาย
แต่ว่าก็ช่วยกันลำบากทีเดียว

ถูกต้องที่เกิดเหตุก็อยู่ในบ้านหมู่สิบแปดตะบนคูคศอำเภอลำลูกกาปฐุมธานีครับ
เด็กชายนั่งร้องไห้อยู่ในรถเก๋งสีดำคันนี้
โดยมีแม่กำลังเรียกเด็กพร้อมกับพยายามที่จะหยอกล้อให้เด็กเนี่ย

กู้ชีพก็พร้อมด้วยอาสาสมัครศูนย์วิทยุปฐุมธานีเร่งไปช่วย
ก็มีการงัดประตูแต่ก็ไม่เป็นผลงัดไม่ได้
ก็ต้องใช้ค้อนทุบกระจกด้านหลังนะฮะด้านฝั่งของคนขับแตก

ทางด้านของนางวีนัทสมบูรณ์บอกว่าตัวเองกลับมาจากทำธุระนอกบ้าน
ลงจากรถแล้วก็เดินไปเก็บของที่หลังรถ
มาประตูด้านซ้ายเพื่อจะอุ้มลูกออกมา
แต่ปรากฏว่าลูกไปกดกุญแจเล่น
เนื่องจากว่าขณะที่ตัวเองลงจากรถเนี่ย
แล้วก็มีการส่งกุญแจรถให้ลูกเล่น

เด็กหนึ่งขวบกำลังอยากรู้อยากเห็นกดนู่นกดเนี่ย
แล้วน้องก็คงแน่นอนกดเปิดไม่ได้หรอก

ก็พาน้องไปพบแพทย์นะ

ก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะฮะ
ก็อยู่ในรถเพียงสักพักหนึ่งนะครับ
อย่าให้ลูกอยู่ในรถเพียงลำพังเด็ดขาด
เขาเคยมีการเอ่อเอาวีดีโอกล้องวิดีโอไปตั้งแล้วก็สำรวจเด็กฝรั่งนะ
ว่าแบบให้มือถือกับให้ของเล่นเด็ก ให้พวงกุญแจรถกับให้ของเล่นเด็ก ปรากฏว่า
ส่วนใหญ่เด็กเนี่ยโผล่เข้าหาอะไรที่มันไม่ใช่ของเล่นเด็ก
พวงกุญแจรถเอ่ยขวดน้ำเอ่ยมือถือ
คือเขาไม่เคยเห็นไงมันก็แปลกใหม่